เรื่องของการระมัดระวังอุบัติเหตุบนท้องถนนในช่วงสงครานช่วงของเจ็ดวันเนี่ยนะฮะ
ก็เริ่มตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว สิบเอ็ด เมษายนนะครับไปถึง สิบเจ็ด เมษายน ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มีการสรุปตัวเลขมาของวันแรก
คือเมื่อวานนี้โดยศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนหรือว่าสปฐนะครับ
แถลงสถิติอุบัติเหตุในช่วง เจ็ด วัน ระวังอันตรายของเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับ สิบเอ็ด
เมษายนสองห้าหกสองโดยวันแรกคือพระรหัสสบดีที่สิบเอ็ดเมษายน
วันแรกของการรณรงค์มาตรการขับรถมีน้ำใจรักษาวินัยจราจร
มีอุบัติเหตุทางถนนเกิดขึ้นทั้งหมดในทั่วประเทศ สี่ร้อยหกสิบแปด ครั้ง
มีผู้เสียชีวิตแล้วสี่สิบหกศพนะครับบาดเจ็บอีกสี่ร้อยแปดสิบสองคน
นี่แค่วันแรกนะฮะเมื่อวานนี้ จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุด
ณขณะนี้คือนครศรีธรรมราชนะครับจังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสูงสุด
คืออุดรธานีสี่ศพจังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสูงสุด
คือนครราชศรีมา ยี่สิบสาม คน ส่วนใหญ่ของการเกิดอุบัติเหตุก็เหมือนเดิม
เหมือนกับทุกปีใหม่สงครานก็คือเมาแล้วขับแล้วก็ขับรถเร็วนะฮะ
ส่วนรถที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดก็เหมือนเดิมคือจักรยานยนต์นะครับ
สถิติของวันแรกของปีนี้สงกรานปีนี้สูงกว่าเมื่อปีหกหนึ่ง เจ็ดศพนะฮะ ค่ะ
ส่วนมาตรการดื่มไม่ขับจับยึดรถของคอสชที่ใช้ดูแลประชาชนช่วงปีใหม่สงครานมาตลอดนะครับ
วันแรกเมื่อวานนี้มีผู้ที่ทำผิดลักษณะสุ่มเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ
ตรวจยึดรถจักรยานยนต์ไว้หนึ่งร้อยห้าสิบแปดคันรถยนต์ถูกยึดสี่สิบสี่คันรวมแล้วสองร้อยสองคัน
มีคนทำผิด หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด คน ก็หลังสงครานค่อยมารับรถนะครับ
ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายอาคมเติมพิทยาภัยสิทธิ์
ก็เน้นย้ำให้ทุกจังหวัดไป ดูแลมาตรการกันอย่างเข้มข้นมากขึ้น
เพราะว่ายังเหลืออีกหลายวันจนถึงวันกลับนู่นนะฮะโดยเฉพาะเรื่องขับรถเร็วแล้วก็เมาไม่ขับนะครับ